ซึ่งเราก็ได้ฟังเคล็ดลับและวิธีการทำกันไปแล้ว
คราวนี้ก็ถึงเวลาได้ลิ้มรสความอร่อยกันแล้วล่ะค่ะ
คนรักก๋วยเตี๋ยวสายตุ๋นทั้งหลายมาฟังจากปากพี่น็อตกันว่า

เตี๋ยวหมูตุ๋นในตำนานย่านบางขุนนลเลย
ก็น้ำลายไหลแล้ว กินนี่ก่อนเลย หมูตุ๋นที่บอกว่าละลายในปาก
มันนุ่มจริงนะค่ะมันไม่มีอะไรลงตรงไหนเหนียวเลยอะ
น้ำซุปนี่รสจัดจ้านจริงมันหอมแบบหอมพริกที่เราไปคั่ว ที่ไปคั่ว
แล้วมันก็เหมือนกับว่ามีรสชาติครบอยู่แล้วเราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติม
ไม่แปลกใจทำไมถึงขายดิบขายดีแล้วก็ถ้ามาช้าก็จะหมด ใช่ค่ะ
ส่วนมากหมูตุ๋นจะหมดใกล้ใกล้เที่ยงค่ะ ใช่ค่ะ ใกล้ใกล้เที่ยงนี่หมดแน่นอน
จริงร้านเปิดยาวถึงกี่โมงเปิดเปิดจริงจริงเก้าโมงแต่ว่า
แปดโมงครึ่งนี่คนก็เข้ามาแล้วก็ทานได้แล้วค่ะ ก็ทานตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้ว
แล้วถึงถึงกี่โมง จบเลยหมดเลย ถึงบ่ายสองถึงบ่ายสองก็ ใช่
ขายหมดเรียบร้อยแล้ว ขายดีจริงๆนะครับผม พูดถึงประวั ใช่ค่ะ ค่ะ
ความเป็นมาของร้านก่อนดีกว่า เปิดมานานหรือยังครับ ค่ะ เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีจุดเริ่มต้นของร้านเปิดที่ไหนเป็นยังไงปากซอยค่ะตอนแรกขายปากซอย
เป็นรถเข็นใช่ค่ะ รถเข็นแล้วก็มีอยู่โต๊ะอยู่สี่โต๊ะ เป็นรถเข็นเฉยเลย
โดยพี่นึกเนี่ยนะเป็นคนทำ สองคน ไปเอาสูตรหมูตุ๋นมาจากไหน กับแฟนสองคน ค่ะ
ก็คือแฟนนี้เป็นคนชอบกินทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ที่ปฐุม
แต่ก่อนทำสวนกันอยู่ อ่าแล้วทีนี้ก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปทานนี่ประจำ อืม
แล้วก็รู้จักสนิทกับลุงที่ปฐุมก็คือคุกคีกับเขามาก็คือไปทานก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็เขาก็ให้สูตรมา ให้สูตรมาเลยจากนั้นไม่ทำสวนละ ก็คือยังทำต่ออยู่
แต่ว่าพอไปทำสวนไม่ประสบความสำเร็จก็เลยคิดว่ากลับมาขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
ก็คือให้สูตรมานี่ตอนแรกมันก็เป็นสูตรมาเราก็มาเพิ่มนู่นเติมนี่อะไรอย่างเงี้ย
ปรับปรุง ให้ถูกปากคนกรุงเทพมากขึ้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือตัดสินใจทิ้งอาชีพชาวสวน ใช่ค่ะ
กลับมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิต กับรถเข็นหนึ่งคัน ใช่ค่ะ ค่ะ
และสูตรหมูตุ๋น ขายอยู่นานมากจนร้านขยับขยายจนใหญ่โต ใช่ค่ะ
คือขายตอนแรกเป็นรถเข็นนี่ขายอยู่ประมาณปีกว่า ปีหนึ่งเริ่มดัง
ยังยังไม่ดัง ยังไม่ดัง ยังไม่ดังเลยเหรอ โอ้โห
ปีกว่าคือมีอันต้องย้ายเข้ามาเช่าร้านเลยตรงนั้นมาอีกนิดนึง
ก็มาเช่าเป็นร้านห้องเล็กอะค่ะ
ตั้งข้างในได้ห้าโต๊ะข้างนอกได้สองโต๊ะก็ประมาณเจ็ดโต๊ะ อืม
ก็อยู่ตรงนั้นอีกประมาณสามปีกว่า แล้วก็ สามปีกว่า ดังยัง
ก็เริ่มก็เริ่มที่จะมีคนรู้จักแล้วค่ะ อ่า เริ่มรู้จักแล้วอ่า
แล้วตอนนี้คืออยู่ไปแล้วพอดีมีปัญหาเขาต้องการร้านคืน
เราก็เลยย้ายเข้าบ้าน ใช่แล้วเราก็ กลับเข้าบ้านเลย
ถามลูกค้าว่าจะตามเข้ามาไหมลูกค้าก็ถามว่ามีที่จอดรถไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกว่ามี แต่นี้วันแรกที่เปิดก็ อืม
ลูกค้าก็เต็มร้านเลย ใช่ เต็มตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
ก็คือตอนแรกเป็นหลังเก่าๆไม้สองชั้นอ่าเป็นบ้านเดิมค่ะ ครับผม
ปรากฏว่าทำที่บ้านนี่รุ่งกว่า ก็ค่ะแล้วก็ลูกค้าก็มาเรื่อย
เรื่อยๆเพราะว่าส่วนมากปากต่อปากถ้าคนไม่รู้จะไม่รู้
คนแถวนี้บางทียังไม่รู้เลย นั่นน่ะสิเพราะมันอยู่ในซอยลึกลับ ใช่
เกินใช่ความสำคัญก็คือว่าลูกค้าถามว่ามีที่จอดรถไหมใช่
พอบอกมีคราวนี้ก็มากันเลยเพราะริมถนนมันจอดรถยากใช่
ใช่ค่ะก็คือเราต้องมีที่รองรับสำหรับลูกค้า
ซึ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวของเราก็อร่อยอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันอยู่ริมถนนเนี่ยใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคนอยากกินแต่ไม่มีที่จอดเขาก็เปลี่ยนใจไปกินอย่างอื่น ใช่

ลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามาเลยนะครับกลับมาอยู่ที่บ้านนะ
ปัจจุบันรวมแล้วเป็นสิบกี่ปี สิบกว่าปีแล้ว ค่ะก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ค่ะ
คนที่อยากเดินทางมามาจากถิ่นอื่นก็ตามหรือว่าอยู่บาง
เลี้ยวเข้ามาเลย ใช่เพราะว่าตรงนี้มันจะมีจุดเด่นก็คือ
วัดเจ้าอาม เข้าซอยบางขุนนท์ยี่สิบเก้ามา
พอเจอโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งบังคับก็คือตรงมาเลย

ทางตันตรงมาเลย ก็จะถึงมีที่จอดรถสะดวกสบายเรียบร้อยเลย มาได้ทุกวันมีวันหยุดไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หยุดทุกวันพุธ แล้วก็วันปีเทศกาลนี้ก็ปีใหม่สงกรานต์กินเจที่จะหยุด วันพุธ

อย่างนี้จานเท่าไหร่เริ่มต้น ก็ธรรมดาอย่างนี้ค่ะสี่สิบบาท

นี่สี่สิบบาทเหรอไม่ให้ ให้เยอะจังอะ ใช่ค่ะก็ไม่
ไม่รู้สิแบบแบบว่าคือเราก็ไม่ได้เอากำไรเยอะแยะค่ะ
เพราะว่าลูกค้ามาทานก็ว่าที่นี่ถูก
ใครแวะมาแถวบางขุนนท์นะครับก็ลองมากินครับรับรองว่า

กลับบ้านแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีค่ะ พักการเดินทางมาเข้า
ครัวปรุงเมนูเส้นง่ายๆกันหน่อยดีกว่าค่ะ ไปดูกัน
ว่าวันนี้เชฟฟางของเราเตรียมอะไรให้ทานกันบ้าง
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์

สวัสดีครับพี่นอทสวัสดีคุณผู้ชมคร้าาาาาาาป

เห็นมีโอ้โหมีสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะ

เมนูเราวันนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวนมสมุนไพร
ก๋วยเตี๋ยวนมสมุนไพรชื่อไทย
แต่สมุนไพรเป็นฝรั่ง

ส่วนผมเดี๋ยวจะมาจะมาย่างไก่เบาๆเราจะใช้อกไก่ที่ติดหนังนะครับ
เราก็จะใช้ไฟไม่แรงมาก แล้วก็เทน้ำมันมะกอกลงไปในกระทะครับ
แล้วก็ทำให้หนังเนี่ยเป็นสีเหลืองๆทองๆนิดนึงฮะ
เราใส่ไอ้กระเทียมนะฮะบุบไปหนึ่งอันแล้วก็ใส่หอมใหญ่ครับ
แล้วก็ ใบกระวานนะครับ
สามารถใช้แทนกะทิหรือครีมก็ได้ใช้ง่ายและยังปรุงอาหารได้หลากหลาย
ไม่ว่าจะไทยหรือว่าอิตาเลียนก็อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ
แค่เปิดฝาก็ใช้งานได้แล้ว
คุณผู้ชมจะเลือกใช้ขนาดใดก็ได้นะครับ เพราะใช้ง่ายสะดวกสบายแถมใส่
และทำให้รสชาติอาหารเนี่ยกลมกล่อมและมีมิติมากขึ้น
เชฟมืออาชีพอย่างผมเนี่ยนะครับเลยต้องมีติดครัวไว้ไม่เคยขาดเลยครับ
ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้วครับพี่เราก็จะเอาไก่มาพักไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอามาสไลด์ใส่ข้างบนก๋วยเตี๋ยวของเรา
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้มให้ตัวน้ำเรียกน้ำซุปนั่นนะครับ
ตอนนี้ให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นแล้วเราก็จะใส่มันเข้าไปอันเนี้ยต้มให้สุกครับ
เราจะปรุงรสชาติด้วย หนึ่งอย่างก็คือเลมอนนะครับแล้วก็ผิวเลมอน
ส่วนอันนี้ก็คือโหระพาอิตาลีหรือ Italian basil ครับ
พอทานเข้าไปนะมันมีกลิ่นหอมลอยเตะจมูกครับเชฟครับ
แล้วความหอมของสมุนไพรเนี่ยผสมกับกลิ่นนมเบารู้สึกหอมแบบละมุนไม่ฉุนจนเกินไปเลย
มันแบบนุ่มไร้นะพี่คล้ายกับทานก๋วยเตี๋ยวต้มขาไก่บ้านเรา
แต่ว่าได้กลิ่นแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะพี่ว่าพี่ว่าไหมแล้วก็ได้สัมผัสที่เบากว่าครับอร่อยใช้ได้นะพี่นะ

อุบไว้ก่อนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ เดี๋ยวรับรองว่าอร่อยแล้วก็ง่ายแน่นอนฮะ
ได้เลยครับผมมา